วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้ก่อนครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตีห้าค่ะนะฮะ
มีคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสี่แล้วรถเนี่ยยางแตก
แท็กซี่เขาเห็นเขาก็จอดรถลงไปช่วยตา
ปรากฏว่ามีรถยนต์คันหนึ่งขับมาฮะพุ่งชนเสียชีวิตทั้งคุณตาและแท็กซี่
โอ้โหแล้วจริงแล้วเขามีการวางอะไหล่รถยนต์เอาไว้อะ
ก่อนที่จะถึงที่เขาแบบซ่อมรถกันอะ เอาไว้นะเออ เอาล้อวาง
ก็ชนล้อแล้วก็พุ่งชนต่อเลยโอ้โห
ก็คนที่ขับรถยนต์ที่พุ่งชนบอกว่ามันมืดนะฮะมันช่วงรุ่งสางอะอ่าแต่ว่า
สว่างก็ไม่สว่างจะมืดก็ไม่มืดก็เลยมองไม่เห็น
ชาวบ้านบอกคนขับรถเร็วค่ะ ครับเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เสียชีวิตสองศพนะนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ
บนถนนรัฐนาธิเบสขาเข้าก่อนข้ามแยกบางพลูอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
จุดเกิดเหตุก็มีรถยนต์เปอร์โยสีบรอนเงิน คันนี้จอดอยู่
ต้องเปลี่ยนยางหลังด้านขวาเพราะยางแตกอยู่ริมถนนทางด้านซ้ายอ่า
แล้วท้ายรถเนี่ยถูกเฉียวชนนะฮะจนพังเสียหายข้างหน้าของรถยนต์ที่ยางแตก
กำลังจะเปลี่ยนยางกันเนี่ย เป็นรถแท็กซี่ค่ะนะฮะ
ที่เขาจะมาช่วยเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็มีศพของผู้ตายอยู่นะฮะ
มีนายชนะชมแขไขอายุเจ็ดสิบสาม กับนายนบพร วสุธารนันอายุห้าสิบปี
นายนบพรนี่เป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับส่วนนายชนะ
นี่เป็นคุณตาที่รถยางแตก ท้ายรถ ของทั้งสองคันนี้นะครับ
ก็มีล้อรถวางอยู่สองล้อนะครับ แล้วก็มีรถแท็กซี่สีชมพูจอดอยู่คันหนึ่งด้วยนะฮะ
รถคันที่มาชนเนี่ยเป็นโตโยต้าวีออสสีน้ำเงินนะฮะ
ด้านหน้ามุมซ้ายก็พังเสียหายจอดอยู่แถวที่เกิดเหตุนั่นแหละ
คนขับรถก็คือนาย คุณากร ธนพักกิ่งคณาอายุสามสิบเก้า
เสื้อสีชมพูเนี่ยฮะเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันค่ะ
ก็ไม่ได้หนีนะเขาก็ลงมาดูที่เกิดเหตุ
ที่ขับชนแล้วนะครับยืนรอให้การกับตำรวจ
นายคุณากรบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ก็ขับรถจะไปทำงาน
ใช้ถนนรัฐนาธิเบสขาเข้ามุ่งหน้าแยกแครราย
มาถึงที่เกิดเหตุแสงสว่างมันน้อย
ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่ารถเนี่ยพุ่งชนอะไรบางอย่าง
มารู้ตอนหลังก็คือล้ออะไรที่เขาเอาวางกันเอาไว้
ตอนที่กำลังเปลี่ยนยางกันตอนนั้นพอพุ่งชนไปแล้ว
รถเสียหลักพุ่งไปต่อแล้วก็ไปชนคน
ทั้งสองคนที่ยืนอยู่ท้ายรถเก๋งที่ยางแตก
แล้วรถของเขาก็เสียหลักหมุนคว้างไปด้านหน้า
พอจอดรถรถหยุดหมุนเนี่ยลงมาดูนะครับ
ก็พบว่ามีผู้ชายสองคนตอนนั้นนอนอยู่ที่พื้นถนน
นะฮะเขาก็โทรแจ้งตำรวจนะครับโดยเขาบอกว่าช่วงเช้าวันนี้
เช้าตรู่เลยครับตีห้า นายนบพร ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ขับรถแท็กซี่มาแล้วเห็นรถของนายชนะวัยเจ็ดสิบสามปี
ก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่
เพื่อจะเปลี่ยนยางรถ ก็กำลังเปลี่ยนยางรถอยู่ริมทางอะ
ทีนี้ก็เห็นว่าโอ้โหคุณตาอายุเยอะแล้วนะฮะ
ก็จอดรถนะ แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินทิ้งเอาไว้
ลงไปช่วยคุณตาชนะเปลี่ยนล้อรถนะฮะโชเฟอร์แท็กซี่ลงไปช่วยนะครับ
ระหว่างนั้นนายคุณากรก็ขับรถ ไปทำงานนะครับ
มาถึงที่เกิดเหตุมันก็เป็นช่วงเช้ามืดนะครับ
แสงสว่างแถวนั้นก็น้อย ตามคำบอกเล่าของเขาก็คือรู้สึกว่า
รถพุ่งชนอะไรบางอย่างมารู้ตอนหลังก็คือ
ล้อยางอะไหล่รถยนต์ที่เขาเอามาวางกั้นพื้นที่เอาไว้ พอพุ่งชนล้อยางอะไหล่รถยนต์
รถที่ขับมาของนายคุณากรเนี่ยนะฮะ ก็พุ่งไปต่อ
เพราะว่าก็มาเร็วนะครับเสียหลักพุ่งไปต่อทีนี้ก็ไปชนคนสองคนที่ยืนอยู่ท้ายรถ
ที่กำลังเปลี่ยนยางกันอยู่นะฮะก่อนที่รถตัวเองจะหมุนคว้าง
พอรถจอดก็ลงมาดูนะครับซึ่งวินาทีที่ลงจากรถ
อยู่อีกคนนึงนิ่งไปแล้วน่าจะเสียชีวิตคาที่ไปแล้ว
ตอนนั้นนายคณากรบอกว่าตกใจมากมือไม้สั่น พยายามตั้งสติ
แล้วก็ถอยรถออกมาจากจุดที่ชนไม่ได้หนีนะ
แต่ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสะดวกที่สุดในการเข้ามาช่วยเหลือทั้งสองคนที่กำลังสาหัสอยู่
เพราะว่าเขาเองก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพ
รู้ดีว่าทุกวินาทีที่เสียไปเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตของคนที่บาดเจ็บ
แต่สุดท้ายแล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เขาก็อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวของผู้สูญเสียทั้งสองชีวิต
เขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นมันมองไม่เห็นจริงๆ อืม ผมลงจากสะพานผมชิดซ้ายมาแต่ด้วยความผมมองไม่เห็นจริงๆไม่ใช่เจตนาถ้าจะพุ่งไปชนมันมองไม่เห็นเพราะมันมืดจริงๆพี่แล้วคือด้วยความรถผมเนี่ย มันไปปีนยางที่อยู่ก่อนจะถึงรถประมาณสองช่วงรถนะครับปีนยางขึ้นแล้วยางมันส

คนขับรถคนนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับเราทางโทรศัพท์
ก็เพราะว่าเขาก็ยังรักษาอาการเจ็บของตัวเขาเองอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บที่ศีรษะนะฮะ
แล้วก็กำลังจะ ติดต่อยาดของทั้งสองศพ เพื่อจะไปขอเข้ามาศพ
ยืนยันว่าจะรับผิดชอบกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม น่าเศร้านะคะหลังเกิดเหตุการณ์เนี้ย ครับ
ลูกชายของนายนบพรคนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีอะค่ะ
ที่จอดไปช่วยคุณตาชนะเปลี่ยนยางแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยเนี่ยนะคะ
ลูกชายโพสต์ข้อความค่ะคุณผู้ชม
ข้อความระบุว่าพ่อผมเองครับเป็นพลเมืองดี
ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากครับแต่ผมก็ภูมิใจในตัวพ่อ
ที่เขาได้ทำความดีก่อนจากไปนี่ค่ะ
แล้วก็โพสต์รูปนะคะรูปของตัวเองกับพ่อนี่ค่ะ
แล้วก็มีข้อความว่าความฝันที่กำลังสร้าง
เพื่อให้ครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกันวันนี้มันพังไปหมดแล้ว

ลูกชายของนายนบพรคนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีคนนี้นะคะ
บอกว่าช็อกมากจริงไม่คิดว่าพ่อจะจากไปเร็วขนาดนี้
อายุเพิ่งห้าสิบนะคะ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว
แล้วผมก็คือว่าอยู่กับแม่ไงแต่ว่าก็ติดต่อโทรหากันตลอดมัน
นานทีพ่อจะมา มาหาบ้างเป็นครั้งคราว
คือประมาณเดือนแล้วครับที่พ่อขึ้นมาหา
ครับเพราะว่าพ่อเพิ่งมาเอง
คุยกันปกติครับก็ไม่มีปัญหาอะไร

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปไปสอบถามว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง

กำลังขับรถไปทำงานแล้วเขาเห็นเลยนะ
เห็นรถสองคันจอดอยู่ก็คือรถแท็กซี่
จอดอยู่ด้านหน้าเปิดไฟขอทาง
และรถเก๋งเปอร์โยอีกคันก็จอดต่อท้าย
ในลักษณะจอดกินเลนเข้ามานิดหนึ่ง
มีผู้ชายสองคนกำลังช่วยกันเปลี่ยนยางอยู่ท้ายรถ
เขาบอกกำลังขับรถผ่านแล้วเห็นจังหวะนี้พอดีเลยค่ะ
จะไม่ เกิดเหตุการณ์ไงพี่เพราะว่าไฟไฟเขาเขาเขาสว่างมากกว่า ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นว่ามันเป็นถนนที่เส้นที่กว้าง
แล้วก็เป็นทางตรงยาวแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นรถก็จะมากันเร็วเกิดอุบัติเหตุบ่อยอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งมีเหตุรถยนต์พุ่งข้ามเลนนะฮะอ่า
กลิ้งตลบ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอีกคันหนึ่งนะ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าขับกันด้วยความเร็วนะครับ
แล้วจุดที่เกิดเหตุนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ก็เป็นคอสะพานพอดี
ก่อนขับรถขึ้นสะพานไปมันจะมีทางต่างระดับอยู่เล็กน้อย
คนที่ไม่คุ้นทางไม่ชินเส้นทางถ้ามาเร็วเนี่ยเบรกไม่ทันแล้วจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครับ
เพราะว่าเวลารถวิ่งมาปุ๊บมันตกใจมันก็เหยียบเบรก
คนข้างหลังก็ไม่ได้ระวังเพราะมันอยู่ในช่องทางด่วน

เจ้าหน้าที่ก็จะรอสอบปากคำนายคณากร
คนขับรถคันที่ไปชนเขา
อย่างละเอียดอีกครั้งหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
ก็จะตรวจสอบพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ

แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ได้นะฮะ
ว่าจะเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ต้องมีผู้เสียชีวิตสองศพ
คือถ้ายางแตกลักษณะมืดอย่างนี้

ยังไงเรียกรถมาช่วยก่อนดีกว่า
หรือว่าให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกั้นทางอะไรให้ชัดเจน

ใช่แต่ว่าผู้ตายทั้งคู่ก็เปิดทั้งไฟฉุกเฉิน